เราจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีลำนะฮะ
เพราะว่าเขากำลังตามหาตัวผู้หญิงคนหนึ่งกันอยู่นะ
ทั้งลูกทั้งครอบครัวเขาเป็นห่วงกันมาก
เธอถูกสามีที่เป็นสามีใหม่นะฮะค่ะ
ที่เป็นตำรวจบ้านเป็นตำรวจอาสาด้วย
ตามมาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ

แล้วลากกระชากลากถูแล้วก็หนีหายไปเลย

นี่ฮะมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า
เอาแล้วญาติหรือว่าคนที่อยู่แถวนี้ทำไมไม่เข้าไปช่วยกันล่ะ

แล้วที่ศีรษะของผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วเขาขู่ด้วยค่ะว่าใครเข้ามา
ใครมาช่วยใครมายุ่งอาจจะฆ่าให้ตาย
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะบูมบามเข้าไปกัน
ใช่ค่ะ ก็ได้แต่โทรแจ้งตำรวจ
แต่จนถึงตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ที่กำลังลากผู้หญิงคนนี้ไปเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อช้างอายุสี่สิบแปดปีนะฮะ
นายอำนาจเนี่ยเขาเป็นอาสาตำรวจบ้านของบ้านตามัว
ที่ตะบนบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำนี่คือนายอำนาจนะครับ
เผื่อใครพบเห็นนะฮะกำลังตามหาตัวกันอยู่อ่า
หรือว่าถ้าอำนาจดูอยู่เนี่ยติดต่อตำรวจหน่อยค่ะ
ญาติพี่น้องของภรรยาของอำนาจเขาเป็นห่วงกันเหลือเกินตอนนี้นะฮะ
คือนายอำนาจเนี่ยญาติญาติของทางฝั่งฝั่งผู้หญิงเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ย
เมานะ วันนั้นน่ะเมามาเลยนะเมามาแล้วก็จะมาขอคืนดีกับ
ภรรยาก็คือผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้ชื่อนางเสงี่ยมอายุหกสิบปีนะ
เขาเป็นภรรยารุ่นพี่ภรรยายุหกสิบนายอำนาจอายุสี่สิบแปด
คือตอนนั้นเนี่ยทางนางเสงี่ยมเนี่ยวันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คือต้องการทำบันทึกแยกกันอยู่นะนัดให้มาตกลงกันที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าทนพฤติกรรมของนายอำนาจไม่ไหวนะ แต่นายอำนาจอยากจะขอคืนดี
แต่นางเสงี่ยมบอกไม่เอายังไงก็ไม่คืนดีนายอำนาจซึ่งเมามาด้วยนะครับ
อยู่ดีคลุมคลั่งทำร้ายร่างกายนางเสงี่ยมนะนางเสงี่ยมเนี่ยตอนนั้นหลบไปอยู่ที่บ้านน้องสาวนะ
ถึงขั้นต้องหนีไปอยู่บ้านน้องสาวที่อยู่อีกหมู่บ้านนึงเป็นหมู่บ้านติดกันกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
นายอำนาจตามมาแล้วก็เนี่ยฮะเป็นภาพนี้เลยไปลากออกมาจากบ้าน ทุบตีนะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านพยายามจะเข้าไปช่วยแต่นายอำนาจเนี่ยอยู่ดีเอากุญแจมือออกมา
แล้วก็ใส่สับกุญแจมือล็อกใส่ข้อมือของนางเสงี่ยมแล้วล็อกติดกับแขนตัวเองด้วย
เรียกว่าใครมาแยกก็ไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วลากไปตามถนนแบบนี้นะคะ
นี่ฮะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยด้วยเพราะว่านายอำนาจถือมีดนะ
ทำท่าเหมือนจะใช้มีดแทงนางเสงี่ยมค่ะแล้วที่ศีรษะของนางเสงี่ยมเนี่ย
มีเหมือนกับเลือดอยู่ด้วย ก็คาดว่าเป็นบาดแผลที่ถูกทำร้ายมาอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตอนลากออกมาจากบ้าน โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือญาติบอกก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะ
พยายามบอกอำนาจให้ใจเย็นหน่อยให้ปล่อยฝ่ายหญิงเขาเถอะ
แต่นายอำนาจไม่มีทีท่าจะสงบเลยแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากไปนะ
ถามว่าเอาไปไหนที่ดึงดึงไปนู่นอะ
พาไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะเป็นฮอนด้าเวฟสีแดงสภาพเก่าหน่อย
ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดไว้ที่ถนนนะริมถนนตรงนี้
นี่เป็นถนนสายบุรีรำสตึกนะครับ ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณร้อยเมตร
ท่านผู้ชมครับญาติกับชาวบ้านก็พยายามตะโกนนะ
ให้ช่วยกันแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปจริง
เพราะนายอำนาจเนี่ยมีมีดอยู่ในมือก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะนี่ยังตามตัวอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับมีญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ญาติของนางเสงี่ยมนะบอกว่า
ประมาณสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ยเห็นนายอำนาจ เดินเข้าไปในบ้าน
สักพักหนึ่งร้องดังลั่นร้องตะโกนเหมือนกับถูกใครทำร้าย
แล้วจากนั้นเนี่ยเห็นนายอำนาจเนี่ยลากนางเสงี่ยมออกมา
แล้วมาทุบตีข้างนอกนะคือเสียงร้องตะโกนนี่คือเสียงนางเสงี่ยมนะ
สุดท้ายมาอยู่ข้างนอกก็เหมือนที่เล่าให้ฟังนายอำนาจเอากุญแจมือขึ้นมา
เอากุญแจมือใส่ข้อมือนางเสงี่ยมข้อมือหนึ่งล็อกกับแขนตัวเองอีกข้อมือหนึ่ง
ใช้มีดจี้ที่คอนางเสงี่ยมด้วยแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ
คือตอนที่ดึงกันมาเนี่ยเหมือนกับมีม่งมีมีดอาจจะบาดอะไรเข้าไปด้วยนะฮะ
หรือที่ศีรษะโดนอะไรก็ไม่รู้ว่านางเสงี่ยมเนี่ยแบบศีรษะมีเลือดออกมาด้วย
ไปขึ้นรถจักรยานยนต์นะฮะ ตอนนั้นก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือกันนะครับ
ซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยทางญาติญาติของนางเสงี่ยมบอกว่า
ยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ ว่านางเสงี่ยมเขาเป็นยังไงบ้างอยู่ ที่ไหนอะไรยังไง อืม ค่ะ
บอกว่าพอแล้วพอแล้วมันไม่ยอมมันไม่หยุด ก็มันลากไปเลยลากไปจนถึง แล้วทีนี้วิ่งไปยังไง
นู่นลากไปรถมันจอดอยู่นู่นอยู่ปากถนนนู่น
ลากออกมาจากห้องน้ำมาอยู่นี่มาตีตรงนี้อีก ลากออกมาจาก

มันเกวียงมีดมาเกือบถูกยายเลย
คุณยายพันธุ์บอกเกือบโดนมีดไปด้วย

เสื้อคอกระเช้าตัวนี้เลยสีเขียวเนี่ยลายดอกไม้เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะเห็นคุณยายเนี่ยพยายามเดินตามมาด้วย
บอกตอนที่เดินตามมาจากในบ้านเนี่ยถูก
วัดแกว่งมาเกือบโดนยายเหมือนกันใช่ค่ะนี่นี่เสื้อตัวนี้เลย
เห็นไหมคุณยายพัฒน์เนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยแล้วไปนู่น
พาไปขึ้นจักรยานยนต์ตรงนู้นนะฮะ ลูกสาวของ นางเสงี่ยมนะครับ
ชื่อธนพรด่านนอกอายุสี่สิบสองปีนี่ฮะลูกสาวบอกกับเรานะครับ
บอกว่านายอำนาจหรือว่านายช้างเป็นสามีใหม่ของแม่นะ
ความจริงเขาก็อยู่กันมานานแล้วอยู่กินกันมาสิบแปดปีนะฮะ
สิบแปดปีนะครับทุกผู้ชมครับแต่ที่ผ่านมาแม่ถูกนายอำนาจทำร้ายเป็นประจำ
โดยเฉพาะเวลาแม่ไม่มีเงินให้นายอำนาจนายอำนาจจะเอาเงินไปซื้อยาเสพนะฮะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าแม่เคยโดนทำร้ายขนาดไหนนะครับ
เพราะแม่เนี่ยไม่ได้บอกอะไรมากนะแต่เรื่องเนี่ย
มันมาแดงก็ตรงที่ชาวบ้านเนี่ยมาบอกลูก บอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่
เขาโดนทำร้ายบ่อยนะล่าสุดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
ถึงขั้นไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ลักษณะลงบันทึกต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านว่าจะแยกกันอยู่
แต่นายอำนาจก็กลับมาง้อขอคืนดีนะก็พยายามง้ออยู่เรื่อย
แต่สุดท้ายแม่ไม่ยอม คือสาเหตุที่มาง้อแม่เนี่ย
อันนี้ลูกสาวเขาบอกนะเขาบอกคาดว่าก็คือนายอำนาจเนี่ย
ขาดแม่ไม่ได้เพราะถ้าขาดแม่นายอำนาจจะไม่มีเงิน
พอไม่มีเงินก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนจากใครไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เนี่ยฮะก็เลยต้องพยายามมาง้อขอคืนดีกับแม่
สุดท้ายแม่ไม่ยอมแล้วก็มีเรื่องตามคลิปเกิดขึ้นนะฮะ
ตอนที่จะลากตัวออกมาค่ะเพราะว่าเขาใส่กุญแจ
ที่แขนเขากับแขนแม่อยู่ด้วยกัน แล้วใครจะมาช่วยเขาก็จี้
เนี่ยต้องแล้วพี่ค่ะอยากให้เขาน่ะ
รีบบอกว่าเอาแม่ไปซ่อนไว้ไหนเพราะว่าแม่แก่เป็นเบาหวานเป็นความดัน
แล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินด้วยแล้วที่สำคัญเห็นเห็นน้องที่ว่าเห็นเหตุการณ์ว่า
เขาแทงตรงหัวแม่แล้ว ใช่จ้ะ คือแม่ก็มีโรคประจำตัว
เป็นพ่อเลี้ยงเพราะว่าแม่กับพ่อเลิกกัน ใช่ใช่ คือเป็นพ่อเลี้ยงเราด้วยใช่ไหม แต่
ระหว่างสิบแปดปีนี่คือคือทำร้ายร่างกายตลอด ใช่ใช่
เวลาเขาอยากได้เงินแม่ไม่ให้เขาจะทุบแต่แม่ไม่เคยบอก
งั้นแยกกันอยู่ก่อนไม่คิดว่าเขาจะทำเนี่ย
คือคือซ้อมแม่ด้วยใช่ไหม ใช่ซ้อมซ้อมทุกครั้งแม่ไม่เคยโบก
เหมือนเหมือนคราวนี้ที่ว่าเขาจะมาเอาแม่ไปเนี่ย
เขาขู่ไว้ก่อนอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง อืมเขาขู่ว่า
ว่าจะเอามึงไปฆ่าให้ตายที่ป่าอ้อย ใช่ คือจะมาฆ่าหมกป่าอ้อย
เขาเคยขู่แล้ว อ่าแต่นี่มีรายงานล่าสุด
เรื่องของนางเสงี่ยมมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
มีรายงานล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าดูการตามหาก่อนนะฮะ
ที่บุรีรำเนี่ยสพมบุรีรำได้รับแจ้งเหตุนะ
ทั้งญาติพี่น้องด้วยชาวบ้านด้วยตำรวจด้วยวันนี้ออกตามหากันทั้งวันนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุคือสิบโมงวันนี้นะไปถึงบ่ายสองนี่ชาวบ้านคนหนึ่งนะ
ชาวบ้านไปดักปลาบอกผมเห็นนายอำนาจมานั่งสวมเสื้อสีแดงอยู่แถวทุ่งนาแถวนี้นะ
แต่ไม่เห็นฝ่ายหญิงนะก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะนายอำนาจเนี่ย
ตอนที่เห็นเนี่ยก็คือเขาบอกเขาเห็นใส่เสื้อสีแดงแล้วซึ่งในคลิปจะไม่ใช่เสื้อสีแดง
ก็เข้าใจว่าคงจะไปถอดกุญแจมือแล้วก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อไม่รู้มานั่งแถวนี้ทำไมนะครับ
เขาก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะแต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
ไม่เจอฮะนายอำนาจหายตัวไปฮะเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกมานั่งอยู่ตรงนี้ฮะ
ผมขับรถอยู่บนนี่แล้วมานั่งอยู่ตรงนั้นจะให้ผมเดินไปชี้ได้ไง
ผมขับรถตรงนี้ผมไม่ได้เดินไปหรอกเพราะว่ามันกับผมไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ครับไม่ถูกกันอยู่แล้วนี่ผมขับรถผ่านไปมันก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ครับผมไม่ได้เดินอันนี้ผมนี่ขับรถคันนี้แหละแล้วผมขับรถผ่านไป
แต่แต่เราไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่ามันเอาพี่สาวผมไว้ไอ้พิษ
พี่สาวผมผมไปเกี่ยวเพลงนี่ ผมไม่รู้เพราะว่ามันกับผมไม่คุยกันอยู่แล้ว
อืม อืม เขาไม่ได้ถามอะไรเลย ก็ผมไม่ถามก็คือว่ามันคนไม่มันมันคนไม่ถูกกันจะจะถามทำอะไรครับ
ล่าสุดนะครับมีรายงานว่านายอำนาจปล่อยตัว นางเสงี่ยมมาแล้วนะฮะ
ค่ะนำไปปล่อยเอาไว้แถวกระท่อมแถวแถวในพื้นที่นั่นแหละ
เขาเจอตัวกันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ลูกก็เป็นห่วง
เพราะว่าตอนที่พาตัวไปเนี่ยแม่เขามีบาดแผลบาดเจ็บที่ศีรษะด้วย
นะแต่ตัวนายอำนาจเนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงต้องตามหาต่อล่ะนะ
โอ้นี่เป็นตำรวจบ้านด้วยนะเป็นตำรวจบ้านด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
เราแจ้งความคืบหน้าให้ทราบณขณะนี้ก็คือฝ่ายหญิงตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว
แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยก่อเหตุขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องไล่จับตัวดำเนินคดีต่อนั่นแหละ